มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่การเฟ้นหาหนุ่มสาวดาวเมฆคลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของงานประกาศรางวัลนะคะ
ซึ่งจะทำหน้าที่มอบรางวัลและก็เชิญรางวัลสำหรับเวทีสำคัญหลายต่อหลายเวที
ซึ่งล่าสุดเราก็ได้ชมหน้าผู้ชนะในปีนี้แล้วค่ะ
เปิดเวทีสานฝันให้หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ได้มีใบเบิกทาง
ในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับโครงการประกวดหนุ่มสาวดาวเมฆลาประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะคะ
โดยปีนี้นอกจากจะปรับรูปแบบการประกวด
ให้ดูกระชับฉับไวทันสมัยมากขึ้นแล้ว
ยังได้ผู้คร่ำวอร์ดในวงการบันเทิงหลากหลายแขนง
มานั่งแท่นเป็นคณะกรรมการค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงผู้กำกับภาพยนตร์มากฝีมือ
ออสบัณฑิตทองดีที่เผยทั้งความสำคัญของการประกวด
และแง้มถึงสไตล์ของหนุ่มสาว

โดยการประกวดนะคะน้องผู้สมัครชายหญิงทั้ง ยี่สิบ คน
ต่างก็โชว์ความน่ารักสดใสสมวัย
และขนความสามารถพิเศษมาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใครค่ะ
แต่ในที่สุดนะคะผู้ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นโดนใจกรรมการ
คว้ารางวัลหนุ่มดาวเมฆคลา
และสาวดาวเมฆคลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปครอง
ได้แก่ไม้วีรพัฒน์นิ่มอนง
ที่พ่วงรางวัลพิเศษหนุ่มฟันสวย

เจ้าของรางวัลพิเศษสาวสปอร์ตคู่นี้นี่แหละค่ะ

นอกจากจะได้รับถ้วยรางวัลเมฆคลาอันทรงเกียรติ
พร้อมเงินรางวัลและของรางวัลอื่นแล้ว
ยังได้เป็นผู้เชิญรางวัลอันทรงเกียรติ
งานประกาศผลและมอบรางวัลต่าง
ของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะ
ซึ่งก็รวมถึงเวทีอันทรงเกียรติด้านภาพยนตร์
อย่างพระสุรสวดีหรือตุ๊กตาทอง
และด้านวิทยุโทรทัศน์อย่างรางวัลเมขลาด้วยค่ะ